หรือว่าเราก็ส่งไปให้เขาด้วยแล้วไปประกบกันหรือแบบไหนอะไรยังไงฮะท่าน

ดูแล้วเพื่อที่จะเราแก้ไขไปไงฮะ ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พี่อยากจะเพิ่มเติมตรงประเด็นที่ว่า
มันจะต้องมีอุดมการร่วมกันในการทำงาน
ที่เขาไม่ได้พูดถึงนะฮะ
แต่ขนาดมีอุดมคติยังทำได้ขนาดนี้เลย ใช่ไหมฮะ
แล้วการทำงานของคณะรัฐมนตรี นะ
กับพี่น้องประชาชนอีกเจ็ดสิบล้านคน

ว่าไปคนละทิศคนละทางไอ้นู่นนี่มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ควรจะมีอะไรสักอย่าง ที่มาผูกมัดเพื่อให้ คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียวกัน
ผมถึงบอกว่าจะต้องมีอุดมการณ์ในการทำงานร่วมกัน
อุดมการก็คือขยัน ขยันดีไหม ดีไหมประหยัดดีไหม ครับ อ่า
ซื่อสัตย์ดีไหมเสียสละดีไหมพึ่งตนเองดีไหม

ถ้า ทั้งคณะมตรีทั้งข้าราชการและพี่น้องประชาชนเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย
มีอุดมการณ์ในการทำงานเช่นนี้บ้านเมืองเจริญแน่ถูกไหมฮะ คือ
มันมีเป็นข้อข้อแต่ว่าท่านเสรีพิสุทธิ์มองว่า
มันควรไปเพิ่มเรื่องของอุดมการของพักร่วมรัฐบาล
ต้องเริ่มต้นก่อนถูกไหมต้องมีอุดมการ
ต้องมีอุดมการร่วมกันไงแต่มันไม่ได้ลงลึกเลยนะ
แต่เป็นเรื่องที่ผูกมัดไว้ต้องมีอุดมการณ์ร่วมกัน ครับ
ไม่เป็นข้อตกลงเหรอ เป็นข้อตกลงที่ชัดแจ้งเลยนะ นะครับ
นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่อง ที่จะลงไป แต่ไม่ใช่รายละเอียดนะกว้าง
ยกตัวอย่างอย่างที่พูดพูดเคยก็อยู่เนี่ย

การแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบ
ครับที่สวถามใครถามเนี่ยจริงแล้วมันไม่มี
ไม่มีนะครับ ไทยสร้างไทยก็เห็นแล้วไม่มีใช่ไหมฮะได้เห็นแล้วใช่ไหม

แล้วก็จุดยืนไทยสร้างไทยก็พูดชัดเจนนะคะ
ตั้งแต่มาออกไทยรัฐทีวี นะคะ ตอนดีเบตว่า อืม
หนึ่งไม่ยกเลิกนะคะไทยสร้างไทยไม่ยกเลิก
อันที่สองก็คือเราไม่เห็นด้วยกับการแก้

เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะ
เรียนตรงๆนะว่าท่านสวทั้งหลายไม่ต้องกังวล

ไม่มีในขั้นตอนนี้ไม่มีนะครับ

แล้วพอเข้าสภาแล้วจะไปเสนอกันไหม
มันคนละประเด็นกันใช่ไหมคนละเรื่องกัน
ตอนนี้เป็นการรับรองนายก
มันไม่มีไม่มีก็คือไม่มี
แต่ถ้าเข้าสภาเป็นเรื่องของพักแล้ว
ไม่ใช่เรื่องของพักร่วมแล้วใช่ไหม
นี่พอเข้าสภาเป็นเรื่องของพักแล้ว
พรรคเก้าไกรสมมุติ จะเสนอนะ
พักไทยสร้างไทยพักเสรีรวมไทย
จะไม่เห็นด้วยก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเรา

จะแก้ไขหรือยกเลิกเนี่ยคือไม่เอาเลย
ถ้าเสรีรวมไทยอะฮะ ทั้งยกเลิกเนี่ยไม่เอาแน่ๆอยู่แล้ว นะครับ

เพราะตอนนี้นะมันหนักไปนะตอนผู้ร่างกฎหมายสมัยก่อนนู้นที่
ผ่านสภาอาจจะไม่ได้คิดรอบคอบนะเอาดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายไปด้วยกันพออาฆาตมาร้ายโทษมาเลยหนักละประชาชนเลยเลยเดือดร้อนอะพูดตรงๆนะฮะเพราะดุลพินิจของตำรวจก็ดี
อายการก็ดีผู้พิพากษาก็ดีมันต่างกัน บางคนอ๋อโทษสิบห้าปีนี่
เอาให้เต็มที่เลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ
เราก็ควรจะดูให้เหมาะสม เหมาะสมไงก็ มาตราสามสิบหก
ดูหมิ่นหมิ่นประมาท ประชาชนกันเองเนี่ยนะยังมีโทษถูกไหม
บอกนี่หมินพระมหากษัตริย์ไม่มีโทษเหรอ มันก็ต้องมีแต่โทษควรจะแค่ไหน
ก็มาดูแล้วว่าอาฆาตมาร้ายมันควรจะออกไปซะก็เลยดูหมิ่นประมาทนะ
ธรรมดา อัตราโทษอาจจะเหนือกับบุคคลนิดหน่อยอะไร
มันอาจจะแทนที่สามถึงสิบห้ามันก็อาจจะเหลือไม่เกินสามปีอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็เบาเบาลงก็ได้ทั้ง พระมหากษัตริย์ใช่ไหม
ได้ทั้งพี่น้องประชาชนด้วย

เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นยกเลิกเสรีรวมไทยไม่เอา
แต่ถ้าแก้ไขเนี่ยแล้วเป็นหลักการที่อยู่ในกรอบที่เสรี รวมไทยเห็นด้วยเนี่ยอัน นี้ก็โอ เค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทย ครับครับครับ
รัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ